คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะถามทั้งสองท่านคุณผู้ชมด้วย
ถ้ามอเตอร์ไซค์ของท่านหายเนี่ยหายไปเป็นหลักเดือนแล้ว
คิดว่าจะได้คืนไหม โอ้โหยากแล้วถ้าเป็นเดือนละปุ้ย
อาทิตย์แรกก็ยากแล้วความรู้สึกเรานะ ใช่เดี๋ยวนี้มันยากค่ะ
เพราะหายแล้วหายเลยไปแล้วไปรับไม่กลับมานะคะ
แต่คุณลุงท่านหนึ่งค่ะแกมีความวิริยะอุตสาหะความพยายามอย่างสูงส่งมาก
ตามล่าหามอเตอร์ไซค์แกถึงสามเดือนแล้วสุดท้ายเจอ
ทำเองเหรอ โอ้โหแล้วตำรวจไม่ตามให้เหรอ ทำเอง

สามเดือนที่แล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรจับคนร้ายไม่ได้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

อยู่ตรงนี้นะคะแล้วคือไปจอดหน้าบ้านของผู้ชายคนหนึ่งก็ต้องสอบปากคำผู้ชาย

ค่ะลุงประเวทลุงมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้เราฟังหน่อย
ลุงประเวทแกบอกว่า สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีนายประยูนไม่ทราบ
นามสกุล อายุ ยี่สิบห้า ปี พักอยู่ใกล้กับบ้านตัวเองมาขอยืมรถ
มอเตอร์ไซคันนี้ว่าจะไปทำธุระแล้วนายประยูนก็เชิดรถ
หลบหนีไปไม่นำมาคืนอีกเลยนะคะ รู้ตัวด้วยนะว่าเป็นนายประยูนแล้ว
ไปแจ้งตำรวจด้วยนะแต่ตำรวจตามจับตัวไม่ได้ค่ะจากนั้นคุณ
ลุงค่ะลุงประเวทลุงประเวทเป็นเจ้าทุกข์นะส่วนนายประยูนเป็นคนร้ายนะ
หลังจากนั้นลุงประเวศแกไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองนครราชสีขออภัยนครศรีธรรมราชข้ามจังหวัดแล้ว
แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าของคดีแถมตัวเองก็ไม่มีรถใช้ไปทำงานด้วย
ก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นบาท
ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองมาชดใช้มาใช้แทน
โอ้โหลุงไปเป็นหนี้นอกระบบด้วยอะเพราะโจรคนเดียวนะ
ตำรวจจับคนร้ายไม่ได้รถก็หายไป
เลยพยายามไปสืบหาด้วยตัวเอง
ก่อนไปทำงานและหลังไปทำงานกลางวันกลางคืน
แกบอกว่าแกจะขี่รถตระเวนตามหารถที่หายไป
ถามไปเรื่อยทำแบบนี้สามเดือน
กว่าสามเดือนตอนนั้นก็ยังไม่พบรถ
กระทั่งได้เบาะแสว่ามีคนไปเห็นรถของลุงประเวทเนี่ย
จอดอยู่ย่านถนนหลังวิทยาลัยเทคนิค
ก็เลยตระเวนตามหาหาอยู่หลายคืนค่ะ
กระทั่งคืนสิบสี่มกราคม
มาพบว่ารถจอดอยู่หน้าบ้านหลังนี้
แกบอกว่าแกดีใจนะ แกดีใจนะคะ ครับ

คำตอบหรือยังว่าทำไมมาจอดไว้ที่หน้าบ้านหลัง เนี้ย เออมาขายให้กับเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของ บ้าน ใช่สี่พันเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณประชาเองเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคือของโจรนะคะเจ้าของบ้านบอกว่าได้ซื้อรถคันนี้มาจาก เอามา ขาย สี่พัน ใช่ไหม
สมนึกไม่ทราบนามสกุลอายุ หกสิบ ปีแม่ค้าขายปลาเค็มที่ย่านตำบลท่าซักในราคา สี่พัน บาทเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อนำมาดัดแปลงทำเป็นรถซาเล้งนะคะ
เอาไปใช้ทำงานค้าขายแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมานะคะ
ตำรวจก็เลยยึดรถมาที่โรงพัก
เพื่อสอบสวนสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วเดี๋ยวจะติดตามจับกลุ่มตัวนายประยูน

ใครที่จะซื้อเนี่ยกลายเป็นว่ารับซื้อของโจรนะ